ผมโหลดแล้ว คุณโหลดหรือยังครับ

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เพราะวันพฤหัสอีกแล้วอะดีใจมากวันสวยอร่อย
ไหนจะเชฟกระทะหล่อไหนจะผู้ชายในฝัน โอ้โห
คริสกับการเขากลับมาหาเราแล้ว
ทนกับความหล่อของเขาไม่ได้จริง

ยินดีต้อนรับอย่างสุดหัวใจ
กับการกลับมาแบบแท็กทีมแพ็คคู่

ครั้งที่แล้วทั้งสองเชฟได้วาดลวดลายเช็คเช็คเช็ค
ปาร์ตี้ม็อกเทลกันจนซู่ซ่าหวานหอมโซดาต้อนรับปีใหม่กันไปแล้ว
ในวันนี้เชฟทั้งสองก็ยังมีทีเด็ดที่จะมาว่าลวดลายสอนเมนูพิชิตใจสุดที่รัก
จะพิชิตใจได้ไหม ต้องไปดูกันค่ะ
ยินดีต้อนรับการกลับมาของเชฟคริสแล้วก็เชฟกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
ฮะอะไรเหรอคิดถึงไง
ไม่ได้เจอกันตั้งแบบ ได้ยินเสียงพัด
โอ้โหเก็บคะแนนมากเลยอะ
เอาอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวเชฟทั้งสองคนนะคะ เชฟคริสแล้วก็เชฟกันเนี่ยจะมาทำเมนูพิชิตใจ
มามาวันนี้มาทำเมนูอะไรคะที่จะพิจิตใจพวกเรา
วันนี้มีแซนด์วิชกุ้งทอดครับผม
แซนด์วิชกุ้งทอด แซนด์วิชหอยนางรมทอด กันล่ะคะ แซนด์วิชหอยนางรมทอดครับ โอ้ยหอยหอยกุ้งกุ้งชอบมาก
เราจะแบ่งกันทำยังไงอะ ก็เอาทำตัวเองทำเป็นซอสไหมล่ะ เออ เออซอส เราก็ทอดอย่างเดียวหรอ เราทำซอสเหรอ ก็ได้ แล้วตัวล่ะ ครับผม
เดี๋ยวเราทำโคสลอก่อนทำโคสลอ อย่าเล่นทำโคสลอ ทำซอสก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเริ่มเริ่มที่ไข่เริ่มที่ไข่ ทำซอสก่อนได้เลยค่ะ
จะได้ทำมาเผื่อแผ่แล้วด้วย โอเค
มาแล้วก็มีแตงกวาดองโอ้ยเราชอบมากเลยแตงกวาดองอ่ะ

ต่อไปอาพิษ ทำอะไรต่อ

ใช้ได้นะเป็นแม่ศรีเรือน

ถ้าทางมันก็ไม่ยากเนาะ

แล้วก็ไข่ต้มสองลูก

บี้ บี้ยังไงอภิษอาจจะทำได้

ต้องให้มันมันละเอียดแค่ไหนอะคะ

แล้วก็ใส่มายองเนสไปหมดเลย
หมดเลยเหรอคะอันนี้ประมาณประมาณเท่าไหร่อะ

ประมาณสี่สี่ช้อนโต๊ะได้ไหมคะ

อะประมาณสี่ช้อนโต๊ะอะ

ของพี่กาวโคซอทำไงคะ

เดี๋ยวเราใส่ทุกอย่างรวมกันไปหมดเลยก็ได้ครับ

อันนี้เอาไปทานกับอะไรได้บ้างอะเชฟ ก็
เอาไปจิ้มกับพวกของทอดนี่ก็อร่อยครับ
นี่ก็ไม่ก็แค่ทาทาขนมปังเฉยๆก็ได้
อืม เลิศใช่ไหม จ อืม เลิศ
เมื่อกี้ไข่ต้องไม่บี้ให้มันละเอียดมากเนอะ

สองช้อน สามช้อนโต๊ะอะ
แล้วก็ใส่มายองเนสได้หมดเลย

ลงไป ถ้วยเลย พอละ เค็ม

แล้วจริงๆโคสลอมันก็คือเหมือนทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับ

ตอนนี้นะคะเราได้แค่เครื่องแล้วนะคะ
ช่วงหน้าค่ะเราจะมาทำกันต่อเป็นแบบว่าถึงเนื้อถึงเครื่องเลย
เพราะว่าที่เราเตรียมมานี่มีทั้งหอยนังรมมีทั้งกุ้ง

ใครชอบหอยก็หอยใครชอบทานกุ้งก็กุ้ง

อ๋อโอเค มาดูกันนะคะว่าช่วงหน้าเนี่ยจะ
ทำยากง่ายยังไงช่วงหน้าค่ะ